คุณผู้ชมฮะมาดูกรณีนี้กันหน่อยนะครับ
คือมีผู้หญิงคนหนึ่งรับขันบูชาผีมา
เธอก็ทำพิธีเลี้ยงผีทุกวันทุกวันนะ
ด้วยลาบเลี้ยงด้วยก้อยมาเป็นปีแล้ว

พอเถอะไม่ต้องทำแบบนี้แล้วไม่ต้องไปเลี้ยงผีแล้ว
ปรากฏว่าอาการเธอออกครับ
เหมือนผีเข้าและเธอจะไปกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย

อยากได้อะไรอะ เมื่อกี้มาจากที่ไหน ศรีสะเกษเมื่อกี้มาจากอะไรวะ โคราช โคราช

ผู้หญิงที่นอนอยู่เนี่ยเธอพยายามจะกระโดดน้ำนะคุณนะ
ชาวบ้านต้องมาจับเอาไว้ได้ต้องมาช่วยเอาไว้ได้นะฮะ

เมืองใหม่อำเภออำภาวาจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ
ผู้หญิงคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดข้างวัดเลยร้องห่มร้องไห้
ท่าทางเหมือนคนเมาเหมือนกันนะส่งเสียงดังโวยวาย
พูดแบบนี้ครับผู้ชายไทยเป็นแบบนี้เหรอผู้ชายไทยเป็นแบบนี้เหรอเนี่ย
ตะโกนแบบนี้อยู่ตลอดเวลาวกวนไปมานะครับ
แล้วก็มายืนอยู่นี่ริมน้ำจะกระโดดลงไปในคลอง
ซึ่งน้ำในคลองลึกไม่น้อยกว่า ห้า เมตร
ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหถ้ากระโดดลงไปนะอาจจมน้ำจมท่าได้
แล้วก็มีอาการเหมือนคนเมาด้วยนะครับ
ชาวบ้านเห็นท่าไม่ดีฮะรีบกันเข้าไปช่วยคว้าเอาไว้ได้นะครับ
หญิงสาวก็โวยวายบอกปล่อย

แล้วก็มีการสาบแช่งด้วยนะคุณนะพูดแบบนี้
ถ้ามึงห้ามกูกูจะกินครอบครัวพวกมึง
โอ้โหชาวบ้านก็กลัวนะแต่ก็ไม่รู้ทำไงคุณ
กลัวว่าเดี๋ยวจะกระโดดน้ำฆ่าตัวตายตายไปตรงนี้ทำไงล่ะฮะ
แล้วก็มีการพูดบอกว่าผู้หญิงนะผู้หญิงคนที่อารวาสเนี่ย
พูดบอกว่าถ้าไม่อยากให้ครอบครัวพวกมึงตาย
มึงต้องปล่อยกูเนี่ยพูดอยู่แบบนี้ เออนะครับ ค่ะ
จนกระทั่งชาวบ้านเนี่ยขอให้หลวงพ่อแดงท่านเจ้าอาวาสเนี่ย

สักพักหนึ่งนี่หลวงพ่อมา

ชาวบ้านก็หามขึ้นมาตรงท่าน้ำเนี่ย
เธอก็นอนพนมมือพูดพร่ำเผลออะไรตลอดเวลาเลยนะคุณนะ
หญิงสาวคนนี้อายุ ยี่สิบสี่ ปีชื่อไฟล์ครับ
หลังจากกลับมาเป็นปกติเนี่ย
เธอได้เห็นคลิปตัวเธอเอง
เธอบอกตกใจและงงมากครับ
บอกว่าโอ้โห หนูเหมือนคนบ้าเลยอะ
ยืนยันว่าตอนที่ทำไปเนี่ยไม่รู้สึกตัวเลยนะ
ภาพสุดท้ายที่เธอจำได้คือภาพมันตัดไป
ตรงที่ว่าเธอขี่รถมาจอดที่ท่าน้ำเท่านั้นแหละ

หลังจากนั้นนะเดินมาท่าน้ำตะโกนโวยวาย
ด่าขึ้นมึงขึ้นกูอารวาสกับใครเนี่ย

ไฟล์บอกว่าตั้งใจจะไปที่ท่าน้ำ
เพราะจะเอาของก็คือขันหมากพลูอะไรเหล่านี้นะฮะ
รับมาจากบ้านของสามีเก่าที่จังหวัดศรีสเกต

หลังจากที่ตาของเธอแนะนำว่าให้เอาไปทิ้งที่น้ำลึก
ซึ่งของสิ่งนั้นเป็นผี
นะเนี่ยตาบอกแบบนี้เอาไปทิ้งซะนะครับ
ยอมรับนะว่าเธอเลี้ยงผีบูชาผี
ด้วยลาบด้วยก้อยสดไว้ตลอดเลย
เลี้ยงที่บ้านไว้แบบนี้เป็นปีกว่าแล้ว
เพราะมีความเชื่อนะฮะว่าบูชาแล้วจะช่วยให้มีโชคลาภนะครับ
แล้วเธอบอกว่าเธอมักจะถูกรางวัลเกือบทุกงวดเลยนะ

ก็ครอบครัวใหม่พอสามีทราบนะ
สามีเนี่ยกลัวเธอเลย ไม่ยอมมีสัมพันธ์ด้วยเลย
เพราะกลัวเรื่องของการเลี้ยงผีเลี้ยงสางเนี่ยนะครับ
เธอถูกผีที่เป็นผู้หญิงแก่เข้าร่าง
แล้วเธอบอกเธอเหมือนมีอาการหิว
หิวอะไรรู้ไหมคุณอยากกินพวกก้อยสดน่ะ

ถวายให้ผีเอาให้ผีเป็นก้อยเป็นลาบนะ สด

แล้วก็ยังวนเวียนมาเข้าฝันอีกบอกว่า

ขอเอาชีวิตของตากับสามีของเธอไปได้ไหม

มาเข้าฝันจะขอชีวิตคนอื่นด้วยนะครับ
ทีนี้ครับสามีใหม่ของเธอซึ่งเป็นคนไทยเนี่ยนะ
ก็รู้ว่าตัวของเธอไปรับของ
ไปถือของบูชาผีมาและเอามาไว้ที่บ้านอีก
ตัวสามีก็เลยห้ามห้ามบูชาผีอีกนะครับ
จนสุดท้ายมันมาเกิดเหตุที่ท่าน้ำ
เพราะเธอมารู้สึกตัวครั้งสุดท้าย
ก็คือเธอกำลังจะเอาผีมาทิ้งมาทิ้งไว้ที่น้ำ
แต่ปรากฏว่าโอ้โหยังไม่ทันทิ้งเลยถูกผีเข้าสิงซะแล้วนะฮะ
ปฏิเสธบอกว่าไม่ได้เสพยานะไม่มีประวัติป่วยทางจิต
และอยากให้ทางหมอปลามือปราบสัมภเวษีมาช่วยหน่อย
เธอก็สงสัยตัวเองเหมือนกันนะครับ
ส่วนหมอปลาจะให้ไปหาที่กรุงเทพเธอบอกว่า
หมอปลาหนูไม่สะดวกเลยนะหนูไม่พร้อมจะไปเลย
แม้ว่าจะอยู่แค่สมุทรสงครามกับกรุงเทพ
แต่ว่าอยากให้หมอปลามาที่บ้านได้ไหม
เพื่อหมอปลามาช่วยรักษาชีวิตหน่อย
จะได้กลับมาเป็นปกติปกติสักที

นี่หมอปลาบอกหมอปลาเดินสายทั่วไทยช่วงนี้

ช่วงเวลาของผีเนี่ยโพเพหกโมง

เวลาขอให้หมอปลาไปที่ไหนหมอปลามักจะไปช่วงเย็น

สักหกโมงเย็นพระอาทิตย์เริ่มตก
โพลเพลเป็นช่วงของสองโลกมันเปิด

ค่ะเดี๋ยวจะได้รู้เรื่องนี้กัน
เย็นนี้เดี๋ยวหมอปลาบุกพิสูจน์นะคะ